วันนี้อีกหนึ่งคิวที่แฟนต้องจับตาดูนะครับ
สองทีมที่ดีสุดในเมืองไทยตอนนี้

ในเกมฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกร

เรามาดูสถิติที่ทั้งคู่เจอกันครับ
ยังไม่เคยชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ตลอด

รายการชิงถ้วยพระราชทานประเภทก
ในรายการนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน
มาดูขุมกำลังของผู้เล่นทั้งสองทีมครับ
ไปกันที่แผงหลังของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ทางด้านของอันเดรสตูนเยสกับกรวิทย์นามวิเศษ

เพราะฉะนั้นในเกมการแข่งขันนัดนี้นั้น
ความสัมพันธ์ไม่น่าจะมีปัญหาครับ
และจุดเด่นของทั้งคู่นะครับที่เป็นจุดเด่นสำคัญก็คือการสอดแทรกขึ้นไปทำประตูโดยจะเห็นได้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งคู่มักจะมีรายชื่อในการเป็นผู้ทำประตูในแต่ละนัด
นี่ก็คือขุมกำลังที่จะต้องลงมาเจอกันในสนามตลอด เก้าสิบ นาทีครับ
แล้วมาวัดกันครับว่า เก้าสิบ นาทีในเกมนั้นใครจะเหนือกว่าใคร
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ